ช่วงนี้นะคะใครที่กำลังเครียดอยู่มีปัญหารุมร้าวอยู่
ดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เป็นโรคป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
หลังจากนั้นเธอตัดสินใจไปกระโดดสะพานพระรามแปด
แต่ช่วงเวลานั้นค่ะมีพลเมืองดีสามคน
กระโดดน้ำลงไปช่วยเธอหนึ่งในสาม
เป็นคนที่ประสบปัญหาตกงานอยู่เช่นเดียวกัน
แต่พอถามเข้าไปเขาบอกว่าตกงานมันเป็นความทุกข์
การช่วยความช่วยคนมันเป็นความสุข
มันคนละเรื่องกันครับเขาบอกแบบนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปพบกับนายสมพลทรงเดช
และนายนิวัฒน์ผู้วิเศษและอีกคนนึงที่เป็นพลเมืองดี
ไปช่วยหญิงสาวคนนี้ที่กระโดดสะพานพระรามแปด
ชื่อว่านายอภินันมารุมาศนะคะ นายนิวัฒน์เนี่ย
เป็นคนที่เราพูดถึงว่าเขามีปัญหาตกงานจากวิกฤตโควิด สิบเก้า
แต่เขาก็ตัดสินใจลงไปช่วยเขาก็เล่าให้ฟังวันนั้น
วันที่เกิดเหตุเขาขับรถแล้วก็มานั่งรับลมใต้สะพานพระรามแปด
เพราะเครียดเรื่องตกงานระหว่างนั้นค่ะเขานั่งอยู่ใต้สะพานนะ
ได้ยินเสียงตูมเหมือนสิ่งของหนักมันหล่นลงไปในแม่น้ำ
หันไปมองค่ะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งชูมือผลุบโผล่อยู่ในน้ำ
ตอนนั้นตัวเองสลัดความเครียดออกไปเลยลืมไปเลยว่าตัวเองตกงาน
คว้าห่วงยางค่ะกระโดดลงน้ำแล้วก็ว่ายน้ำไปช่วยเหลือ
พร้อมกันนั้นเขาบอกว่าก็มีผู้ชายอีกสองคนนะว่ายน้ำเข้ามา
สมทบกันช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาได้ฟังเสียงนายนิวัฒน์ค่ะ
ดึงเขาขึ้นมาแล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งให้เขาพ้นขึ้นมาเหนือน้ำ
แล้วก็บอกว่าทำแบบนี้ทำไมมันไม่ดีหรอกแป๊บหนึ่งก็หันไป
ก็มีเรือวิ่งเข้ามาครับเป็นเรือลำใหญ่ แค่จะมานั่งเล่นเฉย
ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรเหตุการณ์อะไรแบบนี้แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะช่วยใครได้
เพราะตัวเราเองยังช่วยไม่ได้เลยใช่มันทำให้เรารู้สึกว่า เราก็เก่งนะ
ที่แย่อยู่แล้วมาช่วยคนที่แย่กว่า แค่นั้นนะครับ โห พูดดีจังเลยอะ
แย่อยู่แล้วแต่ก็ช่วยคนที่แย่กว่า เออเป็นการสุดท้ายทั้งสองคนก็รอดต่อไป
ใช่ค่ะขอบคุณคุณนิวัฒน์และให้กำลังใจคุณนิวัฒน์นะคะ
ส่วนพลเมืองดีอีกหนึ่งคนเป็นพนักงานซักรีดอยู่ที่โรงแรมเอสดีอเวนิว
ชื่อว่าคุณอภินันบอกว่าก่อนเกิดเหตุเลิกงานค่ะ
งานไม่นานแล้วก็มานั่งเล่นอยู่ใต้สะพานพระรามแปดนี่แหละ
ช่วงเวลานั้นกำลังเล่นโทรศัพท์มือถือเห็นกับตาเลยคนกระโดดลงมาค่ะ
ลงมาจากสะพานตู้มลงมาถึงน้ำเลยแล้วลอยคออยู่ในน้ำ
ตอนนั้นตัดสินใจเลยค่ะไม่ได้คิดอะไรเลยตัดสินใจแบบฉับพลัน
ลงไปช่วยเหลือจากนั้นนะคะในช่วงที่สามคนลงไปถึงตัวผู้หญิง
เรือขับมาพอดีค่ะก็เลยช่วยกันนำร่างผู้หญิงคนนี้ขึ้นไปบนเรือ
กู้ภัยก็มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกทีนะคะ
ร้อยตำรวจเอกสรพงศ์โพขวาร้อยเวรสอบสวนสนบวรมงคลนะคะ
เปิดเผยว่าญาติของหญิงสาวคนนี้ที่กระโดดน้ำลงมาเนี่ยนะคะ
ก็มารับตัวจากโรงพยาบาลกลับบ้านแล้วญาติก็แจ้งกับทางตำรวจบอกว่า
เป็นโรคซึมเศร้าหลายปีแล้วก่อนหน้านี้ทานยามาตลอด
แต่ช่วงที่ผ่านมาประมาณ สองสาม เดือนไม่ได้ทานยาเลย
น่าจะทำให้อาการกลับมากำเริบอีกครั้งจนตัดสินใจกระโดดสะพานค่ะ